เรื่องนี้เป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์ที่ตามหารถเก๋งคันนี้ค่ะ
เขาบอกว่าคือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาแล้วก็โดนรถเก๋งชนนะคะ
จนกันชนหลุดแล้วก็ขี่รถหน้าตาเฉยเลยค่ะ
คนที่เป็นพลเมืองดีเขาบอกว่าเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เล่นมือถือไปด้วยค่ะ
เก่งว่ะ พลอยออกขวา ระวังมอไซค์ เอาหนี
ต้องขออภัยเมื่อสักครู่นี้ดิฉันเล่าผิด

แล้วเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์เล่นมือถือไปด้วยแล้วหนีไปแล้วเห็นไหมคุณผู้ชม

คันที่ถูกชนเนี่ยค่ะเธอบอกว่าวันเสาร์ช่วงบ่ายๆเนี่ยจะไปแถวราชเทวี
ก็ขี่รถลงสะพานข้ามแยกสามเหลี่ยมดินแดง

สักพักนึงเนี่ยได้ยินเสียงดังจากข้างหลังรถ

กระโปรงยุบแล้วไฟท้ายแตกด้วย ครับ
รถคันที่ถูกชนเนี่ยก็ต้องซ่อมเองซ่อมไปเกือบสองหมื่น
แต่ว่ามีพลเมืองดีค่ะที่เป็นเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถอันนี้ค่ะ
บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้หมดเลยเขาเอาคลิปนี้มาให้นะคะ
ขี่รถไปเล่นมือถือไป
เขายังคิดอยู่ในใจตอนที่เห็นเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเจออุบัติเหตุแน่
แล้วก็เป็นจริงคนที่โชคร้ายคือเจ้าของรถคันนี้ค่ะ
ตามหาตัวอยู่นะคะมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ ยังอยู่